นี่เล่าถึงเรื่องของรถโรงเรียนไปแล้วใช่ไหม อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเหมือนกันค่ะ คือหน้าโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีร้านรวงขายของอยู่ข้างหน้า ถูกไหม แล้วปรากฏผู้ชายคนนี้ค่ะพุ่งตรงไปที่ร้านไปเอามีดมาสองเล่ม แล้วก็ข้ามเข้าไปในโรงเรียนคุณเด็กๆกำลังเรียนลูกเสืออยู่ตรงลานกิจกรรมอะวิ่งหนีตายกัน ครับอือฮึ ใช่ครับอา อ้าว ค่ะ

ดูไม่รู้ว่าจะเอามีดมาทำร้ายใครหรือเปล่า
ครูต้องบอกให้เด็กไปลูกรีบเข้าห้องเรียนไปให้เร็วที่สุด

เดี๋ยวนี้แต่ละโรงเรียนเขามีการซ้อมไว้แบบนี้นะ

ถูกต้องค่ะทีนี้ทางครูเองก็ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจ
แล้วเราก็ไปถามแม่ค้าที่เขาขายพวกขายขนมขายอาหารอยู่หน้าโรงเรียน

พวกนั้นน่ะไปอยู่นู่น โอ้ เดิน มานี่ มานี่ มาดึง มาดึงมีดที่พี่เขาทางกันนั่งอยู่บนผู้ฉันย่านมีดอยู่นี่แกก็มาดึงมีด ไปก็ ไปถือมีดกันนี้นะมีแต่ผู้หญิง อ๋อ มันเอาประทันหรอกมันมาฉุกเฉินมาเอานี่มีแต่ผู้หญิงนะครับ มีดเล่มไหนครับ สองเล่มนี่นี่แล้วเข้าไปโรงเรียนเนี่ย พวกนั้นน่ะไปอยู่นู่นหมดใช่ไหมครับ สองเหล่ม เนี่ยจ้ะสองเหลี่ยมเลยล่ะจ้ะ จ้ะ ทั้งสองเลยจ้ะ ตอนนั่งอยู่นี่มาลากมีดไปพวกฉันเลยพากันไปพุ่น จ้ะ ตอนนั้นตอนนั้นค่ะ อ๋อ ครับวิ่ง ไปโรงเรียน
ตอนนั้นเอามีดพวกฉันกับยูนี่ยูกับญาติท่านเนี่ย ครับ เข้าไปในโรงเรียน ตอนแรกมาว่าจิทุบร้านก๋วยเตี๋ยวพวกฉันทิ้ง โอ้โห โอ้ยแล้วมีดมีดยังใหม่คมกริบเลย
ใช่ค่ะร้านตำสั่งใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้ว

มาถึงนะขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาจอด

หลังจากนั้นข้ามไปที่โรงเรียนตรงเข้าไปในโรงเรียนเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคุณครูเองเด็กนักเรียนเองก็ตกใจ

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะ
ไปดูประวัติประวัติของนายเอคนนี้

ทีนี้ต้องนำตัวส่งบำบัดรักษาอาการทางจิตเวทให้หายขาดต่อไปด้วยนะคะ